สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
มารายงานข่าวบันเทิงรอคุณผู้ชมหน้าจอแล้วจ้
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเขาบอกว่าคืนก่อนนู้นนะคะ
ฉันก็ไม่รู้คืนไหนเหมือนกันเขาบอกว่าผับดังแถวเอกมัยเนี่ย
มีคนทะเลาะวิวาดกันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ตบตีกันกับกระเทยลายหนึ่งสาวสองแล้วกันนะคะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
แล้วในแก๊งที่ตบตีกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีกวนดารานุ่มคนหนึ่งนะคะ
อยู่ในในเรื่องด้วยเออซึ่งเพจดังดังกล่าวนี้นะคะ
เขาก็ติติงบอกว่าดาราที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นน้องชายของนางเอกดังหวยก็ไปออกอยู่ที่น้องชายของคุณมิ้นนะฮะ
ก็คือน้องม่อนนั่นเองว่าอย่างนั้นเถอะบอกว่าม่อนธนชัยเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทำไมทนดูหญิงสาวคนนั้นกับสาวสองเนี่ย
ตบตีกันอยู่หน้าผับทำไมไม่เข้าไปช่วยยืนมองซะเฉยซะอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่างานนี้คือม่อนเองเห็นบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตบตีนะ
แต่คือเขาอยู่ในเหตุการณ์ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนอยู่ในกวนแกรมมี่ที่ไปเที่ยวด้วยกันค่ำคืนนั้นว่าไปนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยรีบติดต่อไปยังผู้จัดการของน้องม่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ
ก็เห็นบอกว่าทราบเรื่องจากข่าวแล้วล่ะแต่เดี๋ยวขอตรวจสอบข้อมูลก่อนแล้วกัน
ส่วนพี่สาวน้องมิ้นจะออกงานเย็นนี้
สงสัยอาจจะต้องมีเคลียร์แทนน้องชายด่วนแล้วล่ะค่ะ

แล้วเรื่องที่ทะเลาะวิวาดกันในกลุ่มเพื่อนเนี่ยจริงหรือเปล่า
บอกว่าหญิงสาวในกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มของน้องม่อน
ที่ไปมีเรื่องกันกับสาวสองประมาณนั้นนะคะ
ก็ต้องรอติดตามต่อไปแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้

แต่เขาแค่ติติงมาว่าเป็นผู้ชายซะเปล่าอยู่ในเหตุการณ์ทำไมไม่ช่วยว่าอย่างนี้